เด็กผู้ชายอายุสิบสองขวบคนนึง
ต้องตายคาโรงพยาบาล
นี่คือคำกล่าวหาของคุณพ่อคุณแม่น้องนะคะ
บอกว่าเนี่ยลูกชายปวดท้องหนักมากเป็นไส้ติ่ง
พาไปโรงพยาบาลแรกวิเคราะห์แล้วว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบ
ส่งไปที่โรงพยาบาลที่สองเป็นโรงพยาบาลใหญ่เพื่อให้ผ่าตัด
รู้กันอยู่ว่าไส้ติ่งอักเสบต้องรีบผ่า
เพราะถ้ามันแตกมันจะติดเชื้อแล้วมันถึงเสียชีวิต
น้องนอนรอการผ่าตัดอยู่หนึ่งวันเต็ม

คือความจริงเนี่ยเข็นเตียงน้องเข้าไปในห้องผ่าตัดแล้ว

ออกแม่ถามเข็นออกมาทำไมน้องผ่าตัดเสร็จแล้วเหรอเพิ่งห้านาทีเอง
สองสองเคสด้วย สองเคสสุดท้ายน้องโดนออกไปรอในห้องตอนนั้นเที่ยงคืนนะคะ
ครับ ข้ามวันมาอีกวันหนึ่งจนกระทั่งสามโมงของอีกวันหนึ่งอะ อืม
น้องเพิ่งได้ผ่าไส้ติ่ง สุดท้ายตอนที่ผ่าคือไส้ติ่งแตกแล้ว
มันไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วน้องติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วน้องเสียชีวิตตีหนึ่งคืนนั้น

พ่อกับแม่บอกว่าทำแบบนี้ได้ยังไง
นี่คือคุณสมบูรณ์กรมไทยสงฆ์นะคะคุณพ่อ

น้องต้นน้ำคือเด็กชายกิติศักดิ์กรมไทยสงฆ
พ่อกับแม่เนี่ยนะเล่าให้เราฟังทั้งตา
ดูคุณแม่ค่ะแม่บอกทำได้แค่นั่งดูรูปถ่ายของลูก
แล้วก็เนี่ยได้แต่เอามือลูบเข้าไปที่รูปอะค่ะ
เพราะว่าร่างของน้องอะชาปนกิจไปแล้วเรียบร้อย อืม
เล่าแบบนี้เลยนะคะ บ่ายโมงยี่สิบเก้าพฤษภาคม
โอ้ดูสิน้องน่ารักมากครับแม่ทำได้แค่เนี้ย
เนี่ยของดูต่างหน้าอย่างเดียวที่แม่เหลืออยู่ แม่บอกบ่ายโมง
พฤษภาคมต้นน้ำมาบอกแม่ว่าปวดท้องปวดท้องมากปวดท้องตลอดเวลา ครับ
หมอตรวจปุ๊บหมอบอกเลยว่าน้องเป็นไส้ติ่งอักเสบ
ส่งตัวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
เที่ยงคืนเจ้าหน้าที่เวรเปรย์เข็นต้นน้ำเข้าห้องผ่าตัด
ไปห้านาทีเจ้าหน้าที่เข็นน้องออกมา
แม่ก็บอกอุ้ยผ่าเสร็จแล้วเหรอทำไมเร็วจัง
เจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อพอดีคุณหมอติดคนไข้พิเศษสองคนค่ะ
ให้น้องออกมารอก่อน ออกมารอก่อนเพราะติดคนไข้พิเศษ ออกมารอก่อน
จนกระทั่งข้ามวันไปวันที่ สามสิบ พฤษภาคม บ่ายสามโมง
น้องต้นน้ำถึงได้เข้าผ่าตัดแต่ไม่ได้เข้าตามคิวนะคะ
เข้าเพราะอาการหนักมากเพราะไส้ติ่งแตกแล้ว
จากเที่ยงคืนไปถึงบ่ายสามเหรอ ถูกต้องค่ะ
ข้ามวันข้ามคืนเนี่ยสิบห้าชั่วโมงน้องต้องนอนปวดท้อง
คุณใครใครเคยเป็นไส้ติ่งน่าจะรู้อะค่ะ
มันต้องนอนทนทรมานปวดท้องอยู่นะสิบห้าชั่วโมงเด็กวัยสิบสองขวบ
ซึ่งความจริงนี่เขาผ่านมาสองโรงพยาบาลนะ ถูกต้อง
จนกระทั่งไส้ติ่งแตกอาการหนักเลยต้องรีบพาน้องเข้าไปผ่าตัด
เพราะอาการน้องสาหัสติดเชื้อในกระแสเลือด
ไส้ติ่งมันแตกแล้ว ไส้ติ่งแตกแล้ว
ตอนผ่านั่นคือแตกแล้วเขาบอกว่าโอ้โหตรวจพบมีหนองอยู่ข้างนอกแล้วอะค่ะ
ครับ สุดท้ายแล้วตีสองยี่สิบห้านาทีวันที่สามสิบพฤษภาคม
น้องเสียชีวิต พ่อแม่บอกว่า คุณลัดคิว วี ไอ พี
จนทำให้ลูกเขาตายโรงพยาบาลไม่มาชี้แจง
ไม่แม้แต่จะมาร่วมงานศพไม่แม้แต่จะมางานชาปนกิจของลูกเขาด้วยซ้ำอะ
นี่คือคำถามของคุณพ่อคุณแม่นะฮะ จิตใจคุณทำด้วยอะไร
เขาบอกว่าตอนอยู่ในห้องไอซียูเนี่ยนะหมอปั๊มหัวใจให้น้องสามสิบนาที
ครับก็เป็นมาตรการปกติเวลาปั๊มหัวใจค่ะ
เขามีมาตรการอยู่แล้วว่าถ้าสามสิบนาทีแล้วปั๊มไม่ขึ้นเนี่ย

ให้เข้าไปดูน้องเป็นครั้งสุดท้ายนะ
พ่อกับแม่บอกเข่าแทบสุด

ตอนที่นอนรอผ่าตัดอยู่เนี่ย

ขอดูรูปเมื่อสักครู่หน่อยนี่ฮะแล้วบอกกับแม่ว่าไม่เป็นไร
หนูหนูจะสู้หนูจะรอ แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นอะ
น้องถูกปล่อยรอจนไส้ติ่งแตกอะ แล้วรู้ไหมคะว่าก่อนที่น้องจะถูกเข็นเข้าห้องผ่าตัดน้อง
มองหน้าแม่แล้วน้องพูดว่าไง แม่ต้นน้ำไม่ไหวแล้ว ครับ โอ้โห
เนี่ยค่ะ คือเขาบอกว่า
ถ้าหมอผ่าตัดลูกเขาตั้งแต่เที่ยงคืน

นี้เขายังได้กอดยังได้หอมยังได้ป้อนข้าวลูก
ยังได้พาลูกไปส่งโรงเรียนและได้ดูลูกเติบโต
ไม่ใช่มาจับรูปถ่ายแบบนี้ ถูกต้อง
หมอเอิญขึ้นไปอีก พอทำใจเด้อน้อง
เขาหยุดไปแล้วเขาก็รับรู้แล้วชอบครับ
ผมจุกมันแน่นไปเหมือนนี้ครับยังกับว่าถึกนะครับ
บ่ให้ไม่มีอีกนะครับไม่อยากเกิดขึ้น
ทำไมต้องให้เขานอนรออยู่โรงพยาบาลตั้งสองวันเพราะอะไร
ทำไมคุณหมอไม่อธิบายทำไมถึงเงียบไปเลย
ไม่ติดต่อมาหาผู้ปกครองเลยทำไมต้องให้ทางเราต้องติดต่อไปถาม
ต้องมีคำตอบให้เราได้เข้าใจมากกว่านี้หน่อย
การสูญเสียลูกเรามันไม่ใช่เรื่องเล็ก
เรามีเขาแค่คนเดียว

เราไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
คุณภาคภูมิรู้ไหมคะว่านอกจากหัวอกของพ่อแม่ที่ใจสลายแล้ว
อีกหนึ่งคนที่ใจสลายหนักที่สุดคือใครรู้ไหมคะ

คุณย่ารักต้นน้ำมาก

นี่นั่งนั่งมองรูปหลานชายเหรอ
เพราะว่าย่าไม่มีโอกาสได้กอดได้จับได้หอมหลานแล้ว
เนี่ยคุณเห็นแค่ข้างหลังคุณย่า
บางคนบอกดูรูปนี้แล้วน้ำตาไหลเลยนะ
ย่าบอกย่าทำได้แค่นั่งมองรูปภาพของต้นน้ำ
คุณย่าบอกต้นน้ำหลานชายอายุสิบสองเนี่ย

เนี่ยคุณยายพูดไปก็คือน้ำตาคลอเบ้าตลอด
เวลายายบอกยายร้องไห้ทุกวันเลย
น้าสาวบอกว่าตั้งแต่น้องต้นน้ำเสียชีวิตเนี่ย
มีหมออาวุโสแผนกศัลยกรรมโทรมาคนเดียว
โทรมาแค่คนเดียวโทรมาบอกว่าไงรู้ไหมคะ

ญาติอย่าเพิ่งใจร้อน ตอนนี้ คุณพ่อของคุณหมอเจ้าของไข้ที่ผ่าตัดให้น้องต้นน้ำอะ เสียชีวิต ทำไมอะ

ก็เลยยังไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้มาร่วมงานไม่ได้มาพูดคุยชี้แจงอะไร
เพราะว่าคุณพ่อคุณหมอก็เสียชีวิตเหมือนกัน
แล้วก็ติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์เลยไม่สามารถไปดูเอกสารได้
คือญาติเขาอยากจะไปถามว่าขอดูเอกสารหน่อยอะไรหน่อย
ทำยังไงรักษายังไงผ่าตัดไม่ทันลูกเขาถึงตายอะไรอย่างนี้เหรอ

พอดีทางฝั่งหมอเองก็แอคซีเดนเหมือนกันเพราะคุณพ่อเพิ่งเสีย
แล้วก็ติดเสาร์อาทิตย์เลยเข้ามาดูเอกสารไม่ได้
คือย่าเขาคาใจค่ะเพราะคำอธิบายไหนจะไม่มา
ไม่มาขอโทษไม่มาร่วมงานไม่มางานเผา
มีแค่โทรศัพท์สายเดียวบอกให้อย่าใจร้อน
โอ้โหญาติบอกว่าแล้วถ้าเป็นเคสของคุณเกิดขึ้นกับบ้านคุณ

แต่บ่ายวันนี้คุณผู้ชมฟังฝั่งโรงพยาบาลบ้าง
บ่ายวันนี้นายแพทย์รักเกียรติประสงค์ดีรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์
โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำแถลงชี้แจงนะคะว่า
ทีมแพทย์เนี่ยมีการประชุมตรวจสอบข้อมูลแล้ว
ขอชี้แจงรายละเอียดแบบนี้
น้องต้นน้ำเนี่ยถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ

คุณหมอตรวจซ้ำแล้ววินิจฉัยว่าน้องเป็นไส้ติ่งอักเสบ

นัดเวลาผ่าตัดแล้วคือวันที่ส่งตัวมาถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
วันที่น้องปวดท้องนั่นแหละตอนห้าโมงเย็น

แต่ที่ผ่าตอนห้าโมงเย็นไม่ได้เป็นเพราะว่า
อาการน้องเปลี่ยนแปลงหัวใจเต้นแรงมากขึ้น

ประกอบกับน้องสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรหนักแปดสิบสามกิโลกรัม

เข้าห้องผ่าตัดห้าทุ่มครึ่ง

บอกแค่ว่าน้องน้ำหนักมากสูงเท่านี้หนักเท่านี้
อาการน้องเปลี่ยนแปลงเพราะหัวใจเต้นแรงเพิ่มน้ำเกลือ
ก็เลยเข้าห้องผ่าตัดห้าทุ่มครึ่งจากที่จองไว้ห้าโมงเย็น

แล้วยังไงพอเข้าไปห้าทุ่มครึ่งแล้วยังไง
คือถามเลยว่าตกลงมีคนไข้พิเศษรัดคิวน้องเหรอ ห้าทุ่มครึ่งเข้าไปแล้วเป็นยังไงอะรองผออธิบายแบบนี้
คือตอนห้าทุ่มครึ่งจะเอาน้องเข้าผ่าตัดใช่ไหม
ห้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลมีสามห้อง

ห้องที่หนึ่งผ่าตัดไส้เลื่อนอยู่ค่ะ
เป็นคนไข้ที่เขาจองคิวผ่าตัดเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว

เพราะว่าเพราะว่าต้องตัดต่อลำไส้ที่เน่า
เดี๋ยวอันตรายเป็นคนไข้เร่งด่วนเหมือนกัน

คนไข้ช่องท้องอักเสบรุนแรง

ข้ามไปอีกวันหนึ่งอืมจากห้าทุ่มครึ่งถึงตีสอง

ตีหนึ่งครึ่งอุ้ยคนที่ผ่าเกือบสามชั่วโมงเลยนะช่องท้องอักเสบรุนแรงเนี่ย

เป็นหญิงตั้งคันเด็กในคันมีภาวะหัวใจเต้นเร็ว
แต่ไอ้ห้องนี้แหละห้องนี้แหละคือห้องที่เข็นน้องต้นน้ำเข้าไป

เมื่อน้องอะเตียงถูกเข็นเข้าห้องผ่าตัดแล้วไง
เขาบอกว่าเป็นการประสานงานของหมอที่ไม่ตรงกัน
เวรเปรย์เข้าใจว่าห้องนี้ว่างน้องต้นน้ำเข้าไปผ่าได้
แต่พอเข็นเข้าไปแล้วอ้าวมีคนไข้รอผ่าอยู่เป็นหญิงตั้งคัน
ก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นให้น้องต้นน้ำไปรอที่หอผู้ป่วยละกัน
เพราะว่าถ้ารออยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ยบางทีมันอันตรายไง
นึกออกไหมเดี๋ยวมันมีอะไรปนเปื้อนยังไงใด
แต่ รองผอบอกว่าคือเขาบอก
เขาบอกจากการประเมินของหมอเนี่ยไม่รู้ว่าจะผ่าตัดเสร็จตอนไหนด้วย

จนกระทั่งเจ็ดโมงเช้าวันที่สามสิบพฤษภาคม

แต่ว่าห้องที่สองผ่าเสร็จตั้งแต่ตีสองแล้วนะ

แต่มาประเมินอาการน้องต้นน้ำเจ็ดโมงเช้า
ประเมินแล้วเตรียมผ่าตัดปรากฏว่าน้องหายใจเร็วและน้องติดเชื้อในกระแสเลือด
ระบบหายใจล้มเหลวร่างกายเริ่มแย่ลง

ประชุมกี่โมงรู้ไหมคะตรวจอาการว่าน้องโอ้โหหายใจเร็วติดเชื้อในกระแสเลือด

ประชุมทีมผ่าตัดบ่ายสองค่ะ
มาประเมินเมื่อเจ็ดโมงประชุมผ่าตัดบ่าย๒
เจ็ดชั่วโมงให้หลังเพิ่งประชุมผ่าตัด
แต่ตอนนั้นบอกว่าน้องหายใจเร็วติดเชื้อในกระแสเลือดระบบหายใจล้มเหลวแล้วนะ

บ่ายสามค่ะหลังจากนั้นอีกชั่วโมงนึง

ผ่าตัดเสร็จบ่ายสามสี่สิบนาที
ตอนเริ่มผ่าตัดคุณหมอพบว่า

น้องมีอาการชักเกร็งความดันต่ำ
หมอต้องให้ยากระตุ้นหัวใจครับ
สุดท้ายตีสองยี่สิบห้านาที

เท่ากับว่าเขามาตั้งแต่ห้าโมงเย็น

เขาได้ผ่าตัดตอนบ่ายสาม สามสิบพฤษภาคม ถูกต้อง
และเข้าห้องผ่าตัดสี่สิบนาที
ไอ้เวลาทั้งหมดที่อยู่ที่โรงพยาบาล
เนี่ย เอาละเรื่องการประเมินอาการช่วงแรก
แต่ช่วงหลังที่ว่าห้องผ่าตัดพอไม่พอนู่นนี่นั่นเนี่ย ข้องใจไหมคะ

ผมเชื่อว่าทุกคนยังติดใจ
ทุกคนถามผอรองผอแบบนี้ว่า
แล้วห้องผ่าตัดห้องที่สองที่บอกว่าผ่าเสร็จตีสองอะ

คนนั้นคนไข้ช่องท้องอักเสบรุนแรง
ใช่ที่บอกว่าผ่าเสร็จตอนตีสองไงห้องที่สองเนี่ย

ทำไมไม่ให้ต้นน้ำไปผ่าตอนนั้น ครับ
แต่ยืนยันว่าการสอบสวนไม่มีเคสพิเศษแทรกคิวน้อง

ข้อรับผิดของโรงพยาบาลเราไม่ปฏิเสธเลย

อันนี้ก็เป็นประเด็นที่โรงพยาบาลต้องปรับปรุงต่อไป

ไม่มีเคสพิเศษใดเกิดขึ้นในโรงพยาบาลบุรีรำนะครับ
เคสสามารถที่จะมีหลักฐานประกอบ
แล้วก็เป็นเคสที่มีความเร่งด่วน
คือแม่บอกว่าตอนถามเจ้าหน้าที่ว่าเข็นลูกออกมาทำไมเขาบอกว่าคุณหมอติดเคสพิเศษ
อันนี้คือคำบอกเล่าจากแม่ที่ได้ยินจากเจ้าหน้าที่แต่วันนี้ผอรองผอ.
โรงพยาบาลออกมาแถลงว่าไม่มีเคสพิเศษตอนนั้นมีคนไข้ที่รอผ่าตัดที่เป็นเคสเร่งด่วนสามเคส
นั่นหมายความว่าสามเคสที่อยู่ในห้องนั้น
เร่งด่วนกว่าเคสของน้องต้นน้ำที่ไส้ติ่งอักเสบและกำลังจะแตก
คือเอาละคุณหมออาจจะบอกว่ายอมรับในความผิดเรื่องความล่าช้า
การผ่าตัดให้น้องต้นน้ำจนเด็กเสียชีวิต

ก็อย่างที่เขาบอกกันว่าอาชีพบางอาชีพเนี่ย
มันผิดไม่ได้ มันพลาดไม่ได้อย่างเคสนี้คือเขาตาย
เนี่ยคือคือเขาตาย ใช่ไหม ค่ะ มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่ผมว่า
ถ้าอย่างเช่นถ้าห้องผ่าตัดไม่พอ ส่งไปโรงพยาบาลอื่นไม่ได้เหรอ
นั่นสิ จังหวัดบุรีรำนี่ไม่ใช่จังหวัดเล็กนะฮะ ค่ะ
โรงพยาบาลก็ทั้งรัฐทั้งเอกชนเนี่ยเยอะแยะไปหมด

มีภาวะเรื่องน้ำหนักตัวความดันอะไรต่างนะต้องให้น้ำเกลืออะไรก่อนเข้าห้องผ่าตัด

แต่หลังจากห้าทุ่มไปแล้วที่ว่าโอ้โหห้องนู้นก็เต็มห้องนี้ก็เต็ม
ห้องนั้นก็ไม่ว่างเข็นเด็กออกมาบอกไปรอที่หอผู้ป่วยก่อน
ค่ะ เดี๋ยวจะประเมินให้ผ่าตัดเสร็จเมื่อไหร่แล้ว
มาเจ็ดโมงเช้าวันรุ่งขึ้น เจ็ดโมงเช้าวันถัดไป
น้องรออยู่เจ็ดชั่วโมงกว่าจะได้ประเมินอีกรอบนึง
แล้วดูท่าทางมาโอ้โหเริ่มแย่แล้วประชุมกันอีกทีต้องผ่าตัดด่วน

โมงเช้าเนี่ยคือมาดูอาการน้องแล้วบอกแล้วด้วยว่าระบบหายใจล้มเหลวแล้วอะ

มันอาจจะยังเร่งด่วนไม่พอหรือเปล่าเลย ค่อยไปประชุมการผ่าตัดน้องอีกเจ็ดชั่วโมงให้หลัง

ทางทางคุณหมอหรือว่า เห็นบอกท่านผอไม่อยู่ติดไปสัมมนาที่ที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัด
ก็เลยไม่ได้แถลงก็เลยให้รองพอมาแถลงแทน ค่ะ
คือผมว่าต้องต้องไปชี้แจงให้ชัดกว่านี้นะฮะ
ต้องใช้เอกสารรายละเอียดไปชี้แจงกับครอบครัวและพ่อแม่น้องต้นน้ำอะ
เคสที่หนึ่งผ่าเสร็จกี่โมงหมอไปไหนทำไมผ่าต่อไม่ได้
ที่สองเสร็จตีสองหมอไปไหนทำไมผ่าต่อไม่ได้
ที่สามเสร็จกี่โมงยังไงทำไมประชุมหลังจากนั้นเจ็ดชั่วโมง
ทำไมกว่าจะผ่าอีกหนึ่งชั่วโมงให้หลังทำไมส่งต่อไปโรงพยาบาลต่อไปไม่ได้
อันนี้เชื่อว่าทางโรงพยาบาลถ้าบอกว่ามีเอกสารชี้แจงชัดเจน
ต้องชี้แจงให้พ่อแม่เขาเข้าใจ คือผม แหม
อย่าไปพูดเลยเรื่องเงินจะดูแลเยียวยาชดเชยอะไรยังไง

เงินเท่าไหร่มันก็แลกไม่ได้ค่ะ ท่านผู้ชมครับที่ปราจี